สำหรับใครที่เป็นแฟนเพลงแบบยุคเก้าศูนย์
ล่าสุดเขาบอกว่าจะมีคอนเสิร์ตร่วมกับนักร้องยุค เก้าสิบ ค่ะ
จะขนใครกันมาบ้างฟังกันดีนะฮะ

เบเกอรี่ตอนนั้นมันกำลังรุ่งเรืองอยู่นะฮะ

อย่าเข้าใจฉันผิดคนขี้อายแล้วก็อีกเยอะเลย
บอกเลยว่าโด่งดังทุกเพลงในยุคนั้นนะฮะ
พวกเธอได้รับฉายาเจ้าแม่สายเดี่ยว
ยุคนั้นยังไม่ค่อยมีศิลปินแต่งตัวแบบว่าวับแวมเนาะ

เจ้าตัวก็เปิดใจว่าเตรียมจะมีคอนเสิร์ตใหญ่นะ
เป็นการรวมเอานักร้องในยุค เก้าศูนย์
เดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวให้แฟนได้ทราบกันเร็วนี้ด้วยค่ะ
แต่ว่าขออุบรายละเอียดเอาไว้ก่อน
นอกจากนี้ถูกถามด้วยว่าพี่ผ่านมาหลายปีแล้วนะ
เต้นไหวเปล่าร้องไหวไหม
พี่โบก็ตอบแบบขำแบบน่ารักด้วยค่ะ
บอกว่ายังไหวแต่อาจจะไม่ฟิตเท่าเดิม
ด้วยวัยที่มันมากขึ้นแต่ถ้าใกล้วันก็ต้อง
ซ้อมกับครูอีกทีค่ะไปฟังเสียงโบทีเคกันหน่อยจ้า คือก็ไม่ได้เต้นมาสองปีกว่าแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไม่รู้เอาจริงๆยังไม่รู้ว่าพร้อมแค่ไหนเดี๋ยวพอใกล้ๆอาจจะต้องซ้อม

คิดว่าไหวแต่ก็คงอาจจะไม่ได้ฟิตเท่าเดิม

มันเป็นความทรงจำของกล้ามเนื้อไปแล้ว

ดนตรีซาวขึ้นมาก็เต้นเป็นแล้วคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องงานผ่านไปเรื่องความรักกันบ้างดีกว่านะ

แต่งงานใช้ชีวิตคู่สามีภรรยากันมานานกว่าสิบเอ็ด

เวลาผ่านไปมันก็ยิ่งหวานขึ้นเรื่อยค่ะ
ชนิดที่ว่าเพื่อนเนี่ยแซวกันหนักมากคิดว่าคนเพิ่งจีบกัน
แต่พี่โบก็เล่าให้ฟังนะเห็นหวานแบบนี้ช่วงปีแรกสองปีแรกก็มีปัญหาเหมือนกัน
เรียนรู้ปรับตัวกันไปค่ะคุณผู้ชมและแต่งงานมานานขนาดนี้
หลายคนก็ยังไม่หยุดถามเขานะเรื่องทายาทว่าอยากจะมีอีกหรือเปล่า
พี่โบก็ตอบนะว่าเจตนาเดิมค่ะชัดเจนไม่ขอมีแล้วตอนนี้ค่ะ